แต่ที่เพชรชบูรณ์ ค่ะ เรื่องนี้หนักกว่าเยอะ

แต่น้องคนนึงถูกยิงเสียชีวิต

ตั้งใจเรียนเป็นนักฟุตบอล
โอ้เป็นอนาคตของพ่อแม่เลยล่ะ
กำลังจะได้ทุนเข้ามาเรียนในกรุงเทพ

ไอ้คนที่ยิงบอกผมจำผิดคน

แล้วมันเอาอะไรคืนได้ มันเอาอะไรมาคืนให้กับครอบครัวเขาได้ นั่นน่ะสิ
กับอนาคตของเด็กคนหนึ่งอายุเพิ่งสิบหกปี
คือต่อให้ขอโทษชีวิตเขาก็ไม่กลับคืนมาแล้วอะนะคะ
อย่างมากคุณอะไรคุณก็ติดคุก

ติดคุกแค่นั้นเดี๋ยวก็ว่ากันไปนู่นนี่นั่นลดทงลดโทษเดี๋ยวก็ออกมา
แล้วเนี่ย นี่เขาตายนะฮะทุกผู้ชมครับถูกยิงนะครับเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์ครับสพวิเชียนบุรี
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
ชื่อนายถิติพงศ์ หรือว่าโอ๊ตอายุสิบหกปี
โอ๊ตนี่ถูกปืนยิงเป็นปืนที่ยังไม่ทราบชนิดนะครับ

กระสุนเนี่ยเข้าแผ่นหลังด้านขวาแล้วไปฝังในปอด
แพทย์ก็พยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่แล้ว แต่กระสุนมันเข้าจุดสำคัญนะฮะ ค่ะ
นัดเดียวเลยเข้าจุดสำคัญเลยสุดท้ายน้องโอ๊ตเสียชีวิตครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่ม ยี่สิบหกมิถุนายนก็คือสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมา
ที่เกิดเหตุเป็นสามแยกนะฮะสามแยก ในพื้นที่หมู่สี่บ้านกระโทก
ตะบนท่าโรงอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
ในที่เกิดเหตุก็คือตรงนี้ครับเป็นสามแยกลักษณะแบบนี้
ยังมีกระสุนปืนเนี่ย ตกอยู่นัดหนึ่งด้วยแล้วมีรองเท้าแตะสีดำของน้องโอ๊ตเนี่ย
ตกอยู่ในพงหญ้าด้วย มีเพื่อนของน้องโอ๊ตอายุสิบหกปีเท่ากัน
สมมุติว่าชื่อเอแล้วกันนะ เอเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้ขี่จักรยานยนต์ไปด้วยกัน ค่ะ
ช่วงค่ำเนี่ยก็มีเอมีโอ๊ตที่เสียชีวิตแล้วเพื่อนอีกคนนึงรวมสามคน
ไปเล่นฟุตบอลกันมานะเตะฟุตบอลเสร็จที่เทศบาลเมืองวิเชียนบุรี
ฟุตบอลเสร็จก็ขี่จักรยานยนต์กลับกันมาสามคนนะซ้อนสามกันมา
เดี๋ยวคงจะไล่กันส่งกันตามบ้าน ขี่มาสักพักนึงมาถึงหน้าบ้านของเอเนี่ย
เจอกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์วนมาหน้าบ้านแล้วปลาขวดใส่ นะ
ปลาระเบิดขวดด้วยเบิ้ลรถใส่ด้วย คือเอกับโอ๊ตแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงรวมสามคนเขาก็
แยกย้ายเอางี้ไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวชาวโบ้งชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะเดือดร้อนไปกันหมด
งั้นเราก็ไปดีกว่าไม่อยากยุ่งกับพวกนี้ด้วยสงสัยไม่รู้มาตรงนี้
จะไปมีไอ้พวกเจ้าถงเจ้าถิ่นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เลยย้ายที่กันนะ
ก็เลยไปนั่งกันที่สามแยกที่เกิดเหตุนี่แหละสามแยกถนนโกเมน ที่หมู่สี่บ้านกระโทกตำบลท่าโรงนะครับ
นั่งกันอยู่สักพักหนึ่ง เอ แล้วก็โอ๊ตแล้วก็เพื่อนก็คุยกันว่ากลับบ้านดีกว่า
กำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับ เจอไอ้วัยรุ่นกลุ่มเดิมอะ มันขี่รถสวนมา ค่ะ อื
แต่ปรากฏว่าครั้งนี้ ดักเลยฮะ จอดรถดักนะครับเอบอกว่ามีคนอ้วนๆชักปืนขึ้นมา
แล้วก็ยิงใส่เอกับเพื่อนอีกคนนึงแต่ไม่โดน แล้วไอ้คนผอมอีกคนนึงอะ ชักปืนขึ้นมายิงใส่ไปทางโอ๊ต
ตอนนั้นก็ตะโกนถามกันนี่ฮะที่ตำรวจเขาพาไปชี้โจกชี้จุดต่างนะครับ
ตะโกนถามกันว่ามีใครโดนยิงไหมมีใครโดนยิงไหมแล้วก็แยกย้ายกันวิ่งหนีโอ๊ตเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปในป่ามัน
แล้วตัวเอเนี่ยตอนนั้นก็วิ่งหนีกันกับเพื่อนอีกคนนึงด้วยสักพักนึงเสียงปืนมันมันหายมันเงียบสงบไปเหมือนกับไอ้พวกนี้มันไปแล้ว
เขาก็วิ่งออกมาวิ่งมาตามหากันว่าเอออยู่ไหนเป็นยังไงกันบ้าง ปรากฏว่า โอ๊ตเนี่ย ที่วิ่งหลบเข้าไปในป่ามันเนี่ยไปนอนหมดสติอยู่ในนั้นนะฮะ

มีใครโดนไหม โดนก็โดนโอ๊ตก็จับมือจับพุงแล้วโอ๊ตก็เดิน
วันนี้ชุดสืบสวนสพวิเชียนบุรีลงพื้นที่ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ที่จุดเกิดเหตุเป็นสามแยกถนนโกเมน แล้วก็ให้พยานเนี่ยไปชี้จุดด้วย
นี่ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นไม่นานครับช่วงเที่ยงวันนี้นี่เอง
ตำรวจไปจับกลุ่มผู้ต้องหาได้อายุสิบเจ็ดปี สมมุติว่าชื่อในปีก็แล้วกัน
นะเพราะว่าเป็นเด็กเป็นเยาวชนอยู่สิบเจ็ดนะฮะ ต้องปิดชื่อปิดนามสกุล
ในปีนะฮะ ฝั่งทางขวาเนี่ย คนนี้นะฮะคือในปีนะฮะคนนี้นะครับ ตำรวจเอาตัวมาสอบสวนที่สพวิเชียรบุรีนะครับ
ในปีบอกว่าสาเหตุที่ยิงไปเนี่ยนะแล้วก็ไปไล่ตามเขาอะไรพวกนี้
เพราะจำผิดตัวฮะบอกว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
เคยมีเรื่องทะเลาวิวาสกับวัยรุ่นอยู่กลุ่มนึงนะตอนนั้นเนี่ย ปีเนี่ย บอกว่าเป็นวัยรุ่นอยู่ที่หมู่สี่บ้านกระโทกนี่แหละ
ที่มีเรื่องด้วยอะนะ ส่วนกลุ่มของน้องโอ๊ตผู้ตายเนี่ยเขาเป็นวัยรุ่นอยู่หมู่สิบสาม บ้านท่าน้ำ
คือคนละหมู่บ้านกันเลยแต่ไปเจอแถวแถว หมู่สี่บ้านกระโทก พอปีมาเห็นเนี่ยก็ ค่ะ
คิดว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เคยมีเรื่องด้วยนี่ฮะคือจำผิดตัวแค่นั้นเอง
ไปปลาขวดใส่เขาปลาระเบิดขวดแล้วไปดักไล่ยิงเขาอีก
สุดท้ายเนี่ยกระสุนเข้าไปที่น้องโอ๊ตคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสแล้วเสียชีวิต
ไม่น่าเชื่อนะฮะ ท่านผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวได้นำศพน้องโอ๊ต ค่ะ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ ก็แน่นอนว่าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
น้องโอ๊ตเนี่ยรูปภาพที่บ้านเนี่ยหรือว่าแผ่นโปสเตอร์เนี่ยเห็นไหมฮะ
โอ้โหน้องถือถ้วยด้วยอะ ใส่เสื้อฟุตบอลอืมถือถ้วยรางวัลเล่นฟุตบอล
ฟุตบอลฮะเป็นนักฟุตบอลเตะฟุตบอลเก่งมากค่ะนี่ฮะ
คือที่บ้านก็เอารูปต่างเนี่ยเอาถ้วยรางวัลที่ได้มาเนี่ย
มาวางไว้บนโลงศพด้วยนี่เห็นไหมฮะ เพราะว่าน้องโอ๊ตเขารักการเตะฟุตบอลมาก
เล่นฟุตบอลแบบเป็นชีวิตจิตใจเลย นี่ภาพถือถ้วยรางวัลสองภาพก็มีนี่ฮะ
สวดพระอภิษฐรรมศพสองวันนะครับชาปนกิจศพ วันจันทร์ยี่สิบแปดมิถุนายน
คือวันพรุ่งนี้ เมื่อวานนี้สวดมาแล้วหนึ่งคืนวันนี้อีกหนึ่งคืน ค่ะ
เป็นภาพข้อความที่โรงเรียนส่งมานะครับ บอกว่านี่ฮะ
ข้อความนะโรงเรียนเขาส่งมาให้นะบรรดานักฟุตบอลของโรงเรียนค่ะ
บอกนักกีฬารุ่นปี สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เตรียมเอกสารประจำตัวให้พร้อม
สำเนาบัตรประชาชนรูปถ่ายส่งให้อาจารย์คัดตัว
ว่าใครจะได้เล่นเดี๋ยวจะส่งไปที่กรุงเทพ
นี่ฮะน้องโอ๊ตนี่เขียนแคปชั่นบอกงานนี้เนี่ยต้องมีชื่อเขาด้วยแน่
แสดงความตั้งใจของการจะแบบจะคัดเลือกเป็นนักฟุตบอลจะไปเรียนที่กรุงเทพเลย
คุณแม่น้องโอ๊ตชื่อคุณแม่บุญยืนนะฮะ วันนี้คุณแม่คุยกับเราแบบโอ้โหคุณแม่ร้องไห้ตลอด ค่ะ
บอกลูกชายเป็นเด็กดีไม่เคยเกเรเลย คือชกต่อยกับใครเนี่ยยังไม่มีเลย
ไปเรียนอย่างเดียวเล่นฟุตบอลเตะฟุตบอลเล่นฟุตบอลเก่งมาก
เล่นฟุตบอลเก่งจนได้ทุนกำลังจะไปเรียนที่กรุงเทพ
นี่เพิ่งกลับบ้านมาช่วงปิดเทอมเมื่อสองเดือนก่อนนี่เองนะ
เพราะว่าได้ทุนเรียบร้อยแล้ว ตอนไปคัดตัวอยู่กรุงเทพ
แล้วก็กลับบ้านมาเมื่อสองเดือนก่อน แล้วเกิดโควิด สิบเก้า ทีนี้ก็เรียนออนไลน์นะฮะ
ความฝ่ายฝันของลูกชายเนี่ยคืออยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ
แต่กลายเป็นว่าลูกชายต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์แบบนี้
แม่บอกแม่เสียใจมาก
ตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมายังไม่มีการติดต่ออะไรมา
จากทางฝั่งของครอบครัวผู้ก่อเหตุ
แม่อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนร้ายให้ถึงที่สุด
เป็นคนดี เคยมีเรื่องมีอะไรกับพวก ไม่มี แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ไม่มีค่ะ

ตอนนั้นแม่ทำอะไรอยู่
เลย จ้ะ ไม่ได้ไป

เรากำลังปั๊มอยู่ไม่ให้อภัยค่ะ เอาเรื่องถึงที่สุด

เคารพศพมาอะไรไหม ค่ะอยากให้มา
เดี๋ยวผมย้อนไปที่ ปีผู้ต้องหาอีกทีนึง

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะครับ
เพราะว่าเพื่อนของน้องโอ๊ตบอกว่ามากันตั้งหลายคน
มีคนที่ยิงใส่เพื่อนของน้องโอ๊ตแต่ไม่โดนนะ
แล้วเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยคือในปีเนี่ยยิงใส่โอ๊ตกระสุนเข้านะครับ
แล้วในปีเนี่ย มีคดีอยู่ด้วยนะครับเป็นคดีค้างเก่าคือข้อหาพยายามฆ่านะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ เคยก่อคดีพยายามฆ่าไว้แล้ว คราวนี้มาไล่ยิงเขาอีก
คือแสดงว่า เวลาเกิดคดีอะไรต่างนานาเนี่ย
บางครั้งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวประกันตัวออกมาอาจจะด้วยเรื่องของ การวางหลักทรัพย์หรือการพิจารณาแล้วว่าเออ ให้ออกมานะ
แล้วเดี๋ยวอย่าไปยุ่งเหยิงกับคดีอย่าไปทำอะไรเพิ่มเติมอะไรนะระหว่างนี้ก็จะสู้คดีอะไรก็ว่ากันไป
สุดท้ายในคนนี้เป็นยังไงไปยิงเขาตายเลยทีนี้
ใช่ค่ะมันเรียกคืนอะไรกลับมาไม่ได้ด้วย